ข่าวคราวของอดีตนักร้องชื่อดังใบเตยสุธีวันค่ะ
ล่าสุดนะคะมีคำสั่งสารอนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราวเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี้เองค่ะ ค่ะ
ตามรายงานค่ะทันทีที่มีคำสั่งสารอนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราว
ใบเตยเข้าไปโผล่กอดคุณพ่อแล้วก็น้องชายนะคะ
น้ำตาเลยคุณผู้ชมด้วยความตื้นตัน
ซึ่งตอนนี้ยังคงต้องรอทำเรื่องเอกสารแล้วก็รอเช็คเวลาการปล่อยตัวที่เรือนจำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะลุคเนี่ยคือร้องไม่ไหวเลย

นี่แหละค่ะก็คาดว่าต้องมีรอเวลาเช็คการปล่อยตัวที่เรือนจำอีกครั้ง

ส่วนทางด้านลูกสาวค่ะน้องเวทมนต์รออยู่ที่บ้าน
อยากให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้นี่เนี่ย
น้องเวทมนต์กำลังต่อจิ๊กซออยู่ค่ะ
แล้วภาพที่น้องต่อนี่คือเป็นภาพครอบครัวของตัวเองนะ
มีดีเจแมนมีแม่ใบเตยแล้วก็น้องเวทมนต์นั่นเองค่ะ
เป็นคลิปที่หลายคนเห็นแล้วนะใน คอมเมนต์มีบอกกันเยอะเลย หยิบจากตรงนั้นมาอ้าวแล้ว
บอกว่า สงสารน้องเวทมนต์อดเอ็นดูในความเป็นเด็กไม่ได้จริงค่ะ
และมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะน้องเวทมนต์จู่น้องก็พูดขึ้นมาเอง
บอกว่าเดี๋ยวน้องจะได้เจอคุณแม่แล้ว
น้าลุกเองนี่นะน้องชายของใบเตยที่ดูแลอยู่เนี่ย
ถามหลานว่าเวทมนต์รู้ได้ไงน้องบอกว่าพี่เลี้ยงพูดให้ฟัง
เดี๋ยวเราก็จะมีการอัปเดตเวลาแล้วก็ความเคลื่อนไหวกันอีกครั้งนะคะ
ว่าใบเตยจะได้ถูกปล่อยตัวชั่วคราวในช่วงเวลาไหนกันแน่ค่ะ
นะคะเดี๋ยวรอติดตามข่าวกันอีกทีนะคะ